ความคืบหน้าคดีการไปจี้ชิงทองนะฮะ
ต้องดูว่าอาจจะคนเดียวอย่างที่ผู้ต้องหาบอกหรือเปล่า
ถ้ามีมากกว่านี้ก็ต้องปล้นแล้วนะครับ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะฮะก็คือตั้งหัวเสงนะครับ
แถวแถวนั้นฝั่งทน เนี่ยฮะคนร้ายมาคนเดียวนะครับ
แล้วก็ใส่แค่หมวกแก๊ป ใช่ค่ะไม่มีอะไรปิดบังใบหน้าเลยอะค่ะ
เห็นหน้าเต็มเต็มชัดชัด ยื่นกระดาษให้กับพนักงานหญิงของร้านใบหนึ่ง
บอกว่านี่คือการปล้นเอาปืนมาขู่นะคือพนักงานเนี่ยบอกว่า
วันนั้นเนี่ยคนร้ายขู่ด้วยว่าจะเอาน้ำกรดสาดนะถ้าไม่เอาทองมาให้
ตกลงได้ทองไปทั้งหมดน้ำหนักทองนะครับทองคำเนี่ย
ในรูปแบบต่างของร้านเนี่ย น้ำหนักรวมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ค่ะ
เงินสดอีกสี่หมื่น รวมรวมแล้วมูลค่าเนี่ยประมาณสี่ล้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อเหตุเมื่อค่ำวันที่ห้ากันยายนล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสามทุ่มนะครับ
รู้ว่าไปกบดานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ถนนงามวงวาน

หลบอยู่ในห้องพักชั้นสี่โรงแรมนี้เขามีสิบชั้น
แล้วไปมั่วสุมกันอยู่สองห้องนะฮะ
ชั้นสิบสี่ห้องสามกับห้องสอง
ตอนที่ตำรวจไปถึงจะเข้าไปจับกลุ่มตัว
ควบคุมตัวมีเสียงปืนดังออกมาหนึ่งนัดด้วยนะครับ
จากห้องในชั้นสี่เนี่ยนะฮะ

ตำรวจก็ต้องพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ

อีกห้าคนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสองนะครับเดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าจะใช่แก๊งแก๊งปล้นทองกับผู้ต้องหาหรือเปล่านะครับ
ผู้ต้องหาผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอัศวินบุญเมืองครับท่านผู้ชมครับคือคนในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านทองออโรราที่ ตั้งหัวเสงนะฮะ
เบื้องต้นนายอัศวินก็รับสารภาพนะครับว่าก่อเหตุจริงนะฮะแต่เขาก็บอกว่าเขาทำคนเดียวนะ
บอกว่าทองคำที่ได้มาเนี่ยน้ำหนักทองคำรวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ย
เอาไปให้เพื่อนหลอมล่ะส่วนหนึ่งเอาไว้ให้เพื่อนหลอมยึดคืนมาได้๙๐บาทน้ำหนักรวม
แล้วเอาไปให้เพื่อนหลอมปรากฏว่าเพื่อนมันโกงผมอีก โอ้โหตำรวจบอก ค่ะ
วันที่ห้ากันยาแล้วจับได้แปดกันยาสามวันเนี่ยอัศวินบอกว่าเอาทองส่วนหนึ่งไปให้เพื่อนหลอมแล้ว
ไวมากนะ ใช่แล้วเพื่อนโกงผมไปด้วยอืมอ่าส่วนที่เหลือผมก็เนี่ยฮะ
เอาไปซื้อยาเสพติดมาเสพแล้วก็ชวนเพื่อนเนี่ยห้าคนที่อยู่ในห้องที่โรงแรมด้วยกันเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นแก๊งค้ายาหรอกเขาไม่ได้เป็นแก๊งปล้นทองหรอก
เขาเป็นแค่พวกมาเสพยาเสพติดกับผม ใช่เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าตกลงมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะฮะ มามั่วสุมกันอยู่
แล้วเขาก็ บอกว่าเงินส่วนหนึ่งต้องการเอาไปใช้หนี้นะครับ
เดี๋ยวลองฟังดูบรรยากาศในช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวนายอัศวินผู้ต้องหาออกจากสถานีตำรวจหน่อยนะครับ
เขาก็มีการ ซักถามกันจากผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่ได้เอาเงินไปทำอะไรอะพี่ เราเราต้องต้องการเงินไปยังอะ ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ เอาไปแล้วพี่ได้เอาไปขาย คนเดียวปะคะ เขาบอกว่าเราเอาไปร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเลยอะจริงไหมอะคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ พี่เอาเงินไปไหนพี่ ใครเป็นคนเอาทองไปขายอะคะพี่ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ได้ยินข่าวว่าเราติด

พี่เอกพี่เอก ทำคนเดียว

ทำคนเดียวเหรอครับ
ก็ยอมพูดแต่กับตำรวจเท่านั้น
คือนักข่าวก็ถามว่าโอ้โหได้ทองไปร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเลยใช่ไหม

บอกว่าได้ทองน้ำหนักร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะ

คือใช่ในภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าไปที่ร้านเนี่ยไปคนเดียว
ค่ะ วันนี้ตำรวจคุมตัวนายอัศวินผู้ต้องหาไปทำแผน
ทุกผู้ชมครับจุดแรกที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนก็คือที่ด้านหน้าห้างตั้งหัวเสงที่คนร้ายบอกว่าขับรถมา
จอดเอาไว้นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งก็ไปที่บริเวณที่จอดรถ
มอเตอร์ไซค์ภาษณะที่ใช้หลบหนี

แต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งเอาไว้
เพื่อจะใช้หลบหนีอีกจุดหนึ่งนะครับ
พอมาถึงตรงนี้แล้วเขาก็เดินขึ้นบันไดห้าง
แวะกินอาหารที่ร้านชาบูก่อนนะฮะอ่า
ร้านชาบูที่เห็นว่ายื่นกระดาษให้กับพนักงาน

เขาไปแวะกินอาหารที่ร้านนี้ก็คงจะดูลาดเหล่านะครับ
หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่ร้านทองออโรราที่เกิดเหตุ

ด้วยการเอากระดาษที่เขียนข้อความ
ส่งให้กับพนักงานในร้านทอง
ในข้อความนายอัศวินบอกว่า
เขาเขียนแค่ว่าให้อยู่ในความสงบ
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอย่าขัดขืน ค่ะ
แล้วก็เอาปืนออกมาข่มขู่พนักงาน

เขาบอกเขาไม่ได้เขียนเรื่องของน้ำกรดนะ

เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ
ขอดูสร้อย ขอดูสร้อย เราพูดว่ายังไงอะ ขอ ขอดูสร้อยที่เคยมาดู อ่าแล้ว

ให้ทำตามที่ที่ในหนังสือ บอก บอกครับ มาดูกี่รอบแล้วที่ด้าน

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
นายอัศวินเขาให้การรับสารภาพนะคะ
อ้างว่าก่อเหตุนี้จริงแล้วเขาก็ไปดูลาดเหลาก่อน
ไปดูลาดเหลาที่ร้านทองก่อนก่อเหตุ
คือพาผู้หญิงไปนั่งกินอาหารที่ร้านชาบู
จากนั้นก็ส่งผู้หญิงกลับไปที่หน้าห้าง
แล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจอดไว้ด้านข้างของห้าง
แล้วก็เข้าไปก่อเหตุที่ร้านทอง
ก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีกลับไปที่บ้านพักย่านหัวลำโพง
ถอดเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้าน
แล้วก็ให้ลูกน้องเอารถจักรยานยนต์ไปทิ้งที่ตลาดคลองเตย
เอาทองไปแลกกับยาเสพติด
แล้วก็ไปที่โรงแรมที่ตำรวจตามไปจับได้ที่โรงแรมอะค่ะ
อัศวินบอกว่าก็จะเอาทองที่ก่อเหตุไปใช้หนี้

แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าทองบางส่วนเอาไปหลอม
เพื่อขายเป็นเงินแล้วก็เอาไปซื้อยาเสพติด
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เป็นไปได้ว่าทองที่อ้างว่าเอาไปหลอมแล้วเนี่ยค่ะ
อาจจะเอาไปซ่อนไว้อาจจะเอาไปเก็บเอาไว้เอง
พ้นโทษมาเมื่อไหร่ก็ โอ้โห ก็เอาไปใช้ ก็ไม่บอกใครไงซ่อนไว้ที่ไหน
ทีนี้ค่ะเพื่อนที่ไปเจอในโรงแรมอะค่ะ
ผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคนเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าตรวจปัสสาวะทั้งหมดนะคะ

แต่ว่าตัวนายอัศวินผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไม่พบสารเสพติดในร่างกายค่ะ
คนที่รับไปหลอมโกงเขาไปอีก
แต่อยู่ในขั้นตอนที่พนักงานสืบสวนกำลังดำเนินการติดตาม
ทางตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาไปใช้หนี้ยาเสพติดตามที่ผมได้รับรายงาน
แต่เท่าที่ทางฝ่ายสืบสวนแจ้งว่าที่พูดให้ฟังนี่ก็หมายว่า
มันต้องอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนว่า
เขาเอาไปจริงหรือไม่หรือเอาไปฝากใครแล้วแกล้งบอกกับเรา
อันนั้นเป็นเพียงคำพูดของเขาอย่างเช่นบอกว่า
เอาไปให้พวกเอาไปหลอมหรือจ้างให้เขาไปหลอมแล้วถูกโกงไป
ก็นี่คืออีกส่วนหนึ่งเป็นเพียงคำพูดของเขาแต่เราอยู่ในระหว่างที่เราต้องดำเนินการในการติดตาม
โอ้โห คือนี่ถ้าเอาทองไปให้เพื่อนหลอมเพื่อจะทำลายหลักฐานไม่ให้รู้ว่าทองจากไหนอะไรยังไงนะ
แล้วเพื่อนยังโกงไปอีกเนี่ยแสดงว่าโจรเนี่ยมันไปเจอยอดโจร

ถูกต้องนี่นะฮะสำหรับทองคำนะครับตำรวจระบุว่าน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะครับ
บาทนะครับแล้วก็มีเงินสดอีกสี่หมื่นบาทที่ผู้ต้องหาได้ไปที่ยึดของกลางเป็นทองคำมาได้คือน้ำหนักเก้าสิบเจ็ดบาท
แล้วก็อาวุธปืนนะฮะซึ่งเป็นทั้งปืนปลอมและปืนจริงขนาดสิบเอ็ดมมตอนนี้ตำรวจจะต้องสืบสวนขยายผลต่อว่าของกลางทั้งหมดนั้น
คนร้าย เอาไปที่ไหนบ้าง จะไปขายเอาไปหลอมหรือไปฝากเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนผู้ต้องหายังสารภาพว่าทำคนเดียวไม่มีใครเกี่ยวข้องก็ต้องขยายผลต่อนะฮะเบื้องต้นแจ้งข้อหาก็คือชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืนเพื่ออ่าโดยมีอาวุธปืนนะฮะเดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีต่อนะครับ แล้วก็ประวัติเนี่ยนายอัศวินเคยต้องโทษคดี
เวลากลางคืนมาแล้วในพื้นที่จันทบุรีเมื่อปีห้าหก ล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาถูกตำรวจจังหวัดชุมพรจับกุมข้อหาครอบครองยาเสพติดนะครับ เป็นการครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็ได้ประกันตัวออกมาสู้คดี ช่วงได้ประกันตัวสู้คดี ก็เลยมาจี้ชิงทอง ค่ะ อืมก็มีประวัติ พัวพันยาเสพติดแต่ก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นผู้ค้ารายย่อยอะไรอย่าง เงี้ยไม่ใช่เป็นแบบโอ้ขายใหญ่ยาเสพติดอะไร ครับ ครับ อืม